รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ขายออนไลน์ขายดิบขายดีมากโดยเฉพาะน้ำปลาร้งปลาร้านี่นะคะซื้อไปจะเอาไปทำกินที่ไหนก็สะดวกสะดวกคุณไม่ต้องออกจากบ้านให้เปียกฝนเลยค่ะเพราะช่วงนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะคุณคะดูข้อมูลกันหน่อยนะคะจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาและ วินดี้ ดอท คอม จะพบว่าช่วงนี้เห็นเส้นขาวๆด้วยไหมคะจะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางตอน
ด้วยขณะเดียวกันค่ะลมค่ะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูมีกำลังค่อนข้างแรงมากขึ้นจึงทำให้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกชุกเพราะฉะนั้นระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะแล้วพื้นที่ภาคใต้เนี่ยแหละค่ะก็จะมีฝนตกทั้งบน
ฝั่งและในทะเลนะคะใครที่จะออกเดินเรือช่วงนี้ระมัดระวังกันหน่อยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรกันเลยค่ะดังนั้นเพื่อให้เราได้วางแผนชีวิตกันให้ดีไม่ว่าใครจะไปเที่ยวจะได้ระมัดระวังหรือใครจะทำการเกษตรจะได้เตรียมพร้อมกันให้ดีวันนี้ถึงยี่สิบหกกรกฎาคมเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลกันเลยค่ะสำหรับภาคเหนือภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะคะ
จะตกหนักบางแห่งให้ระมัดระวังอันตรายจากลมพัดแรงเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ไม่ปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะและระวังน้ำป่าไหลหลากท่วมโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ

พื้นที่ริมฝั่งระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่ง
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังหอยเชอรี่ระบาดในนาข้าว
ควรเร่งซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
และเร่งเก็บเกี่ยวไม้ผลก่อนที่ฝนจะตกหนักค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราในเงาะและไม้ผล
ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่ง
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันด้วยนะคะ